หญิงสาวชาวอุดรธานีนะคะเธอเจ็บท้องค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาล

นั่นก็คือตัดรังไข่แล้วก็มดลูกทิ้งไป
ปรากฏว่ามาตรวจอีกครั้งหนึ่งอ้าวไม่ได้เป็นมะเร็งนี่
แต่ทำยังไงได้คุณผู้ชมตัดไปแล้ว
และที่สำคัญนะคือไตก็หายไปอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ
เธอก็ได้รับความเดือดร้อนมากในการใช้ชีวิต
ทางคุณแม่ของเธอก็เลยพาตัวเธอนั้นไป
ร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานีนะคะ
นางสาววันนลีแสนชาติอายุห้าสิบหกปี

ผู้เสียหายคือนางสาวสินวพรหอมกลางอายุสามสิบสามปี

หนังสือร้องขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี
แล้วก็แจ้งความร้องทุกข์กับแพทย์โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีด้วย
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
เคยทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แต่ลาออกมาเพื่อที่จะเตรียมตัวไปเปิดเนอร์เซอรี่กับแฟนชาวสิงคโปร์ที่สิงคโปร์ค่ะ
ช่วงที่เธอเตรียมการอยู่ช่วงกลางปีค่ะเธอรู้สึกว่ามีอาการปวดท้อง
ก็ไปหาหมอเพื่อที่จะทำการวินิจฉัยรักษาโรคที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
หมอบอกว่าเป็นลำไส้อุดตันเธอก็โอเคเตรียมตัวรักษา
ท้ายที่สุดอาการกำเริบมาก็เลยไปหาหมออีกทีหนึ่งที่บ้านของเธอคือที่อุดรธานี
หมออีกคนหนึ่งที่วินิจฉัยบอกว่าเป็นมะเร็ง แล้วก็ต้องมีการผ่าตัดนำรังไข่และมดลูกออกทั้งหมด
ท้ายที่สุดก็ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าผลการวิเคราะห์เรื่องของชิ้นเนื้อ ปรากฏว่าเธอไม่ได้เป็นมะเร็งอะค่ะ ครับ
แต่เธอก็ต้องประสบปัญหาคือจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้มีลูกก็ไม่ได้
ปัญหาชีวิตเนี่ย มีประสบเขาเรียกว่าเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนเลย
แต่เธอบอกว่าเธอร้องเรียนหลายหน่วยงานได้รับการเยียวยามาเป็นเงิน สองแสนสี่หมื่น บาทนะคะ
ทีนี้ ภายหลังมาตรวจสุขภาพพบว่าไตเนี่ยถูกตัดไปอีกหนึ่งข้าง
เรื่องนี้บานปลายค่ะเธอก็เลยมาอุทธรณ์เรื่องนี้อีกครั้งเดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายกันค่ะ
ผ่าตัดผิดพลาดก็คือตัดมดลูกตัดรังไข่แล้วก็มารู้ทีหลังอีกว่าเขาตัดไตเราทิ้งอีกข้างหนึ่งค่ะ ที่เขาตัดเนี่ยสาเหตุอะไร
ตอนแรกบอกว่าเป็นภาวะลำไส้อุดตัน แล้วก็เป็นช็อกโกแลตซีสต์ ตอนตอนบอกจะผ่าบอกว่าจะผ่าตัดร่วมกับหมอสูตินรีเวช
แต่พอวันผ่าจริงนะคือคุณหมอขวัญชัยสุรเสียงเป็นหมอศัลยกรรมผ่าคนเดียวเองหมดเลยค่ะ
โดยที่ไม่ออกมาบอกญาติเลยว่าจะตัดไตและจะยกมดลูกเองทั้งหมด เขาก็ทำการเกินกว่าเหตุ คือเขาถือวิสาสะคือตัดออกหมดเลยค่ะ
ทั้งไต ทั้งมดลูกและรังไข่ คือยกออกหมดเกินเกินหน้าที่ของหมอศัลยกรรมอะค่ะ เอาออกหมดเลยค่ะ
เหมือนว่าหมอที่วินิจฉัยโรคเป็นหมอศัลยกรรมลำไส้เนี่ยนะคะดำเนินการเองทั้งหมดไม่มีหมอสูมาร่วมด้วยซึ่งต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของมดลูกแล้วก็รังไข่เนี่ยนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการตัดไตไปข้างหนึ่งของเธอเนี่ยจะเป็นการเจตนาเอาไตไปหาประโยชน์อะไรด้วยหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงต่อประชาชนนะคะ ถ้าหากว่าหมอยังคงปฏิบัติหน้าที่รักษาผู้ป่วยอยู่ แน่นอนล่ะค่ะว่าก็คงไม่ปลอดภัย แล้วก็จะนำความเสียหายมาสู่โรงพยาบาลด้วยนะคะ
รวมไปถึงเธอก็กังวลด้วยว่าการกระทำต่างๆนี้นะคะอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมกลัวว่าจะมีการไปยุ่งเหยิงต่อพยานหลักฐานเลยขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีมีคำสั่งพักหมอรายนี้แล้วก็ให้ดำเนินการทางวินัยรวมถึงทางคดีอาญาด้วย
ทีนี้ค่ะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนายแพทย์ณรงค์ธาดาเดชก็ได้ชี้แจงทางโทรศัพท์นะคะบอกว่าเรื่องนี้มีการร้องเรียนไปหลายส่วนรวมทั้งร้องเรียนไปยังสำนักนายกรัฐมนตรี
ทางโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเองก็ดำเนินการตามขั้นตอนแล้วค่ะหลังจากที่ได้เยียวยาผู้เสียหายไปแล้วครับผู้เสียหายก็มาอุทธรณ์ขอความเป็นธรรมต่อซึ่งการสอบสวนในครั้งก่อนหน้านี้ค่ะไม่มีกรณีเรื่องไตมีเฉพาะเรื่องที่ตัดมดลูกแล้วก็รังไข่ไปแต่พอมีเรื่องไตว่าหายไปข้างหนึ่งด้วยเรื่องนี้ก็ต้องมีการตั้งคณะกรรม